ที่ผ่านมานะคะเมืองดาวาวของฟิลิปปินส์
มีเหตุระเบิดที่ตลาดกลางคืน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบสี่คนบาดเจ็บอีกกว่าหกสิบคน
ตอนนี้เนี่ยทางการฟิลิปปินส์ก็เลยมีการคุมเข้ม
ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ
ตำรวจฟิลิปปินส์เร่งตามหาตัวผู้หญิงสองคนผู้ชายอีกหนึ่งคนค่ะ
ทางการเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดตลาดกลางคืน
เมืองดาวาวเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิต สิบสี่ คน บาดเจ็บอีกกว่า หกสิบ คนนะคะ
ก็จะนำตัวมาสอบปากคำ
ที่สืบสวนบอกว่าทั้งสามคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยตามกฎหมาย
แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรค่ะ
เมืองดาวาวเป็นบ้านเกิดของประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์นะคะ
ซึ่งกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลท้องถิ่นเมืองดาวาวบอกว่า
กลุ่มติดอาวุธอบูซายาฟอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดในครั้งนี้

สั่งปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มอาบูซายัฟครั้งใหญ่
บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในครั้งนี้
ขณะที่ทางทีมสืบสวนบอกว่ายังไม่ตัดแรงจูงใจอื่น
ที่ทำให้เกิดเหตุโจมตีออกไปนะคะ
เพราะว่าประธานาธิบดีดูเตอร์เต้อย่างที่เรารู้กันดีว่า
นโยบายต่างเนี่ยโอ้โหรุนแรงรุนแรงมาก
แล้วก็มีการปรับปรามเรื่องของอาทยากรรมอย่างจริงจังนะคะ
เหตุระเบิดตลาดกลางคืนในเมืองดาวาวส่งผลให้ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ประกาศเลยค่ะ
ประกาศสภาวะรัฐไร้กฎหมายทั่วประเทศ

ในการปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายในสถานการณ์ปกติ
ก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจทางการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในเมืองดาวาวมากขึ้นด้วยนะคะ
ส่งตำรวจตั้งด่านตรวจตามถนนทั้งขาเข้าขาออกจากเมือง
ตรวจรายานพาหนะทุกคันที่เข้าออก
รวมถึงส่งทหารขี่รถจักรยานยนต์ลาดตระเวนและประจำการตามจุดต่างๆทั่วเมืองดาวาวค่ะ